ที่จังหวัดตากครับเหล้ามันทำลายสมองผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบห้าปี
เมาแล้วคลั่งนะฮะไล่ทำร้ายแม่กับน้องสาวเพราะคิดว่าแม่กับน้องสาวเนี่ยจะทำคุณไสยใส่เขาฮะ
จบยังไงไปดูกันครับ
ถ้าเข้าครัวได้มีมีดเลยนะ เข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยล็อกเลย เอาดิช่วยดิ กุญแจมือไหนนี่ กุญแจมือมา เอาไป เออเข้าไปเข้าไป อืม เอา เอาขึ้นเอาขึ้นรถรถหมวดได้ไหมครับ
กินเหล้าจนเพี้ยนนะเหรอ โอ้ยเขากินแบบไม่มี ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แบบนี้มันเรียกหิ้วหรือหามหิ้วเนอะ เออหิ้ว หิ้วไป
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาสิบเอ็ดโมงครับคุณผู้ชมครับ

เหตุชายคลุ้มคลั่งที่บ้านหลังหนึ่งในท้องที่หมู่เก้า
ตะบนเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ
พอไปถึงไปเจอหญิงอายุสี่สิบปียืนรออยู่หน้าบ้าน
แล้วก็แจ้งว่าผู้ก่อเหตุคือนายไพรนะฮะ
สงวนนามสกุลอายุสี่สิบห้าปีพี่ชายของเธอนี่แหละนะครับ
มีอาการทางประสาทคลุ้มคลั่งพยายามจะทำร้ายคนในบ้าน
ตำรวจเอ่ยผู้ใหญ่บ้านเอ่ยกรรมการหมู่บ้านเอ่ยมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลฮะ
ในพลายยังเดินออกจากบ้านนะไปร้านค้าใกล้บ้านแล้วก็หยิบเบียร์มาสองกระป๋องไม่จ่ายเงินด้วยนะครับ บ้าน
แล้วก็ยกดื่มเบียร์โชว์ตำรวจนะฮะ
ตำรวจเข้าไปเกลี้ยกล่อมอีกครั้งแต่ก็ยังไม่เป็นผลอีกนะครับณขณะนั้น
นายไพรเริ่มรู้ตัวแล้วและเตรียมจะต่อสู้ขัดขืนเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่างนั้นก็ไม่รอแล้วเหมือนกัน
ก็เข้าชาร์จจับได้แบบนี้แหละฮะกดอยู่เลยนะฮะ
นายสมบัติวงสูงผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตะบนเชียงทองอำเภอวังเจ้าเล่าบอกว่าไพรเนี่ยนะ
เมื่อก่อนเขารับจ้างขับรถอยู่ต่างจังหวัดสองปีที่แล้วเนี่ยกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาทำรับจ้างทั่วไป
ปกตินิสัยดีคุณผู้ชมดูข่าวนะฮะไอ้คลั่งคลั่งคลุ้มคลั่งแบบนี้ ถ้าไม่กินเหล้าเข้าไปมีแต่คนบอกเมื่อก่อนนิสัยดีทั้งนั้นเลยนะครับ
ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใคร หลังเลิกงานรับจ้างก็มักจะซื้อเหล้ามานั่งดื่มคนเดียวครับดื่มเป็นประจำเป็นประจำช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาไพรดื่มหนักฮะ
ไพรก็เลยไปหาเรื่องแม่กับน้องสาว
ไพรคิดว่าแม่กับน้องเนี่ยทำคุณสัยใส่เขาครับ มันกินเหล้าแล้วมันก็เพี้ยนไงเพี้ยนแล้วก็อาละวาดอาละวาดเฉพาะในบ้าน
เป็นมานานยังครับ ประมาณครึ่งปีแล้ว ประมาณครึ่งปีแล้ว คือเมาแล้วอาละวาดแต่บ้านตัวเอง ทำร้ายคนบ้านตัวเองแต่คนอื่นไม่ทำ อืม อืม ได้แต่ถอนหายใจ ค่ะอืมนะ เหล้าเป็น เหตุครับ